ผลิตภัณฑ์จากข้าวทองทั้งสามแบบนี้
แบบไหนราคาถูกที่สุดกันละจ๊ะ

เม็ดผักชีตราข้าวทอง

บาท อบเชยร้อยกรัม

และโป๊ยกั๊กหนึ่งร้อยกรัมต้องแพงกว่ายี่สิบเอ็ดบาท
และราคาอยู่ที่
เลขหนึ่งฮะไม่ได้ช่วยอะไรเลยค่ะ
สามสิบเอ็ดต้องสามเท่านั้นสามสิบเอ็ดสามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ด
พูดสิอู๊ดผัวจ๋าต้องแพงกว่า
สามต้องแพงกว่ายี่สิบเอ็ด เฮ้ยคุณจ๋า
ต้องเพลงว่าเราจะกันค่ะ
และราคาอยู่ที่
พี่ธง มึงใช้ตัวช่วยทำไม มึงใช้นี่ไม่แน่นะ
ตัวช่วยทำไมทำไม โอ้ย ยังบอกรักผัวอยู่เลย

และจริงๆอย่างที่พี่ ธง ว่าพี่อู๊ด ก็ยังได้ก็หยุดเลยก็ได้

ข้าวทองเม็ดผักชีร้อยกรัมราคาถูกที่สุด
โหยเสียดายอะเสียดาย

ปลอดภัยไว้ก่อนปลอดภัยแบบนี้ทำให้พี่ผ่านข้อหกมาได้ค่ะ

หมื่นห้าพัน บา ท เฮ้ย นี่ กูว่านะเอา
นี่เลยเดี๋ยวโลภมากแล้วลาภหายพอไหม

ข้อที่หกรายการเรามีแปดข้อ
พี่เหลืออีกสองข้อจะได้คว้าเงินแสนแต่ตัวช่วยไม่มีแล้วจะเล่าให้ฟังว่าตอนนี้มี สามหมื่นห้าพัน บาทนะพี่ธง สามหมื่นห้าพัน
บาทถ้าพี่หยุดอย่างที่พี่อุ๊ดพยายามสะกิดพี่อยู่เนี่ย
นะหยุดเป๊กจะให้พี่ครึ่งหนึ่ง

เอาไหม แต่ถ้าพี่ไปต่อข้อต่อไป ห้าหมื่น บาทรอพี่อยู่ ถุยหมื่นเจ็ดเอามาทำอะไร อีกข้อหนึ่ง ลองดู หนูมา หนูว่ามาถูกทางแล้วนะนี่แต่ ว่าคำ

ไม่รู้ เอางี้ไหมถ้าคุณตอบถูก ก็แล้วไปแต่
กูตอบผิด มึงจะเอาเงิน ถ้าตอบผิด
ชดใช้อะไรกู กูยอมเป็นเมียมึงกูยอมเป็นเมียมึง โอ้ยมึงจะเอาเหรอ หนูว่าหนูมาถูกทาง นี่หนูเดาถูกนะ พี่
ธงห้าหมื่นรออยู่ หนูเอาห้าหมื่น หนูไม่ใช่คนลบมากแต่ เอาเอาเอามา หรือจะไปทางพี่
ด หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทแล้วกลับบ้านกันไป เลย เอา มาทำไม หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท ได้มาก็แค่แบ่งครึ่ง แบ่งครึ่งได้คนละไม่เท่าไหร่
โอ้ย พี่คะพี่มาเป็นคู่พี่ไปยืนด้วยกันแล้วตอบเป็นเสียงเดียวกันว่าพี่จะหยุดหรือพี่จะไปต่อ

ค่า ห้าหมื่น บาทค่ะคำถามเหมือนเดิมเลยค่ะ
ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุดกันล่ะคะ

ที่ร้อยไร่หน้าบ้านติดทะเล
โอละเฮหลังบ้านพี่ติดภูเขา

รีสอร์ทด้านข้างติดกันก็ของเรา

แต่น่าเศร้าทั้งหมดติดหนี้ธนาคาร
เฮ้ย มาในมาดใหม่เว้ย
เชื่อ วันนี้ รวย เว้ย สุดยอด เลย
ไปรวยอะไรมานี่ไปรวยอะไรมาครับเนี่ยเสีย

มือไม้อ่อนนะเรานี่
ง่ายๆแบบนี้มันจะดีนะ
มันจะดีเหรอ?
เสีย วันนี้เนี่ยเสียรูปหล่อมากเลยครับ ครับ
รูปหล่อครับผม ปากหวาน

วันนั้นผมเห็นเดินที่มหาลัยเดินควงคู่กันไป

อันนั้นเด็กฉัน

อะ

ใช่ไม่มีตาต่ำดูสิ

เฮ้ยเดี๋ยว น้องเขาสวยคนนั้น
เสียขาเสีย

เก็บเงินไปซื้อที่ใส่เสียไป

สองร้อยห้าสิบ ให้หนูสองร้อยห้าสิบ
ค่ากระจกแปดเหลี่ยมที่โดนหลอกไปอะ
เสียคะอย่าดูถูกน้องค่ะ

ถ้าเสียอยากให้เสียเผาไปให้น้องด้วยค่ะ
ใช่กบแม่
เสียครับ อย่าเดินเลย

โอ้ย
มีน้ำใจไมตรี
ให้อีกแล้วผมก็เก่ง

ฮ่า

จะมาเอาของไงจะมาหาซื้อของ

ไม่เข้าหูอะ เออ ต้องพูดให้ดี

พอดีดูช่องไทยรัฐ

ดีไง นี่ไม่เคยดูใช่ไหมเนี่ย

ยืนตบกล้องเลยเสียรอแป๊บนะครับ เสียครับ เร็ว

เสียจริงๆเหรอ จริงครับเสียครับ

แน่ โอ้ เสียแจกเยอะจัง

แจกเดี๋ยวตอนเลิกอยากให้ผมไปส่ง
รวยอะเสีย นะ
ขับรถหนีมึงเดี๋ยวก่อน